ชนบุรีนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาอ้างตัวตัวว่าเป็นทหารเรือ
เขาไปดื่มกับเพื่อนอยู่ที่ร้านอาหาร
เขาอ้างบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยชักปืนไวกว่าตำรวจอีก

เอาดูคลิปค่ะ มึงรู้จักเนวี่ซิลไหม ฮะ มึงดูถูกมนุษย์กบนะยืนกลางเนี่ยยังมายืนกลางกับควรจะกลับให้ได้ มึงเปิดไปเลยไม่มีใครสั่งปิดร้านนี้ได้กูการันตี
ที่เขาเรียกตัวเองว่ามนุษย์กบเนี่ยก็คือเขาบอกว่าเขาจบเนวี่ซิลมา จบหลักสูตรพิเศษ ค่ะ
แต่ลักษณะคืออยู่ในอาการมืนเมานะพูดจาแบบนี้น่าจะเมาแล้วค่ะ
แล้วไปมีปากเสียงกับตำรวจสพสัตหีบชนบุรีที่เขาไปออกตรวจสถานบริการ
แล้วก็ขอให้หยุดหยุดบริการหน่อยมันเกินเวลาแล้ว
แต่ผู้ชายคนนี้อ้างตัวว่าเขาเป็นทหารเรือแล้วชักปืนไวกว่าตำรวจ
ก็คือบอกว่าอย่ามาปิดร้านนั่นเองนะคะ
ขณะที่ตำรวจสภสัตหีบพยายามบอกว่าวันนี้มาปฏิบัติหน้าที่นะ

แต่ผู้ชายคนนี้ยังพูดจานลักษณะข่มขู่
บอกเป็นตำรวจอย่ามากลางในถิ่นทหาร

พร้อมกับคว่างกระป๋องใส่คุณตำรวจด้วย
นอกจากนี้อ้างไปถึงบิ๊กโจ๊กนู่นนะคะ
โดยระบุว่าเขาเป็นเพื่อนบิ๊กโจ๊กนะ
เดี๋ยวจะย้ายทั้งโรงพักเลยเอาไปดูค่ะ ใหญ่จัง ถ้ามึงเป็นตำรวจแท้ๆมึงตำรวจป่ะ ออกไปยืนที่ถนน เวลานี้กูสั่งตำรวจ พวกมึงฝึกไม่ได้หรอกกู
มึงถามไอ้โจ๊กกูไอ้โจ๊กเพื่อนกูว่ากูมือปราบ
ไทย มึงรีบไปเลยตำรวจชั้นผู้
ถ้ามึงเป็นตำรวจแท้แล้วมาอยู่สัตหีบต้องเตรียมตัว
ถ้าตำรวจประกาศที่เมืองทหารเรือเนี่ยคิดผิดแล้ว
กูเตือนยังไม่เชื่ออีกเดี๋ยวกูย้ายทั้งโรงพัก
มึงมองกู

ปฏิบัติหน้าที่นะครับ

จังหวะสุดท้ายโดนเครื่องแก้ว

ตอนห้าทุ่มที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
แถวสวนสาธารณะหนองตะเคียนที่อำเภอสัตหีบ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบไปแล้วนะคะ
โดยเฉพาะการตรวจสอบว่าคนที่อ้างว่าเป็นเดฟี่ซิล
เป็นมนุษย์กบเนี่ยเป็นทหารเรือจริงหรือเปล่า

ได้รับการยืนยันแล้วนะคะว่าเป็นทหารเรือจริง
ยศนาวาเอกจากการสอบถามต่อไปยังพลเรือโทปกครอง
ซึ่งเป็นโคศกองทัพเรือก็ยืนยันซ้ำมาอีกที
เป็นทหารสังกัดกองทัพเรือจริง
เห็นคลิปแล้วด้วยถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะคะ
แล้วก็ชื่นชมตำรวจที่เข้ามาระงับเหตุตามหน้าที่
ส่วนทหารเรือที่ปรากฏในคลิป
ท่านเรียกมาสอบสวนแล้วเบื้องต้นให้สั่งทำรงวินัย
ส่วนระยะเวลาขึ้นอยู่กับความผิด
กองทัพเรือขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และจะชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นอีกครั้งต่อไปค่ะ
แหม คนคนเดียวนะ
ทำให้ทางกองทัพจะต้องมาแถลงข่าวอย่างนี้เลยนะ
เล่าเข้าปากแล้วนิสัยเปลี่ยนนะบางคน